จากเหตุการณ์ที่มีชาวเมียนมาเชื้อสายมอนนะคะ
อบพยพมาจากฝั่งตรงข้ามประเทศไทยก็คือ
บริเวณอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ตั้งแต่คืนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เข้าจนถึงวันนี้เป็นคืนวันที่สามแล้วนะคะ

และตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์อพยพวัดซองกาเลียค่ะ
ตอนนี้นะคะสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ
รายงานจากด่านตรวจคนเข้าเมืองสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เชิญค่ะ
เช้าวันนี้ผู้อพยพชาวเมียนมาเชื้อสายมอนนั้นยังคงพักอาศัยอยู่ภายในศูนย์รับรองที่ทางการไทยจัดให้เป็นวันที่สามแล้วค่ะ
ภายใต้การดูแลเรื่องสุขภาพจากเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดนะคะเพื่อคัดกรองผู้ป่วยที่อาจจะนำพาโรคติดต่อเข้ามายังฝั่งไทยค่ะ
บรรยากาศเช้านี้ภายในวัดซองกะเลียอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งเป็นศูนย์อพยพชั่วคราวของชาวเมียนมาเชื้อสายมอน
พบว่ายังคงใช้ชีวิตตามปกติภายใต้การรักษาความปลอดภัยของทหารและฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรีอย่างเข้มงวด
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาทางปภได้นำเครื่องนุ่งห่มและผ้าห่มมาแจกจ่ายให้กับผู้สูงอายุและเด็กเพิ่มเติม
เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง
ในส่วนของสุขอนามัยกองควบคุมโรคติดต่อได้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจเจาะเลือดผู้อพยพ
เพื่อคัดกรองโรคติดต่อที่อาจจะติดเข้ามายังฝั่งไทย
รวมทั้งได้ฉีดพ่นยากันยุงก้นปล่องพาหะนำโรคไข้มาเลเรียภายในศูนย์อพยพตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้
และวันนี้เองค่ะทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่สุขภาพจิตโรงพยาบาลสังขลาบุรี
จะเดินทางเข้าตรวจสุขภาพและให้คำปรึกษา
เยียวยาสภาพจิตใจกับผู้อพยพที่มีความเสี่ยงต่อโรคซึมเศร้าจากความวิตกกังวล
ด้านพันเอกบรรยงทองน่วมผู้บัญชาการเฉพาะกิจลาดย่ากองพลทหารราบที่เก้ากองกำลังสุรศรี
ได้จัดกำลังดูแลพื้นที่โดยรอบบริเวณวัดซองกะเลียตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งเป็นพื้นที่รองรับผู้หนีภัยการสู้รบชาวเมียนมาเชื้อสายมอนจากบ้านบ่อญี่ปุ่นและบ้านไร่อ้อย
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นสตรีเด็กและคนชรารวมยอดขนาดนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคน
พร้อมทั้งดูแลเรื่องของอาหารและน้ำดื่มเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นตามหลักมนุษยชน
โดยเปิดเผยว่าจะดูแลและให้ที่พักพิงที่นี่จนกว่าสถานการณ์ในเมียนมาจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
โดยทางการไทยจะร่วมประชุมหารือเพื่อพิจารณาในการส่งตัวผู้อพยพข้ามพรมแดนกลับ
หากเหตุการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติและคาดว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์นี้ค่ะ
โดยวันนี้เองนะคะตั้งแต่เช้าจะเห็นบรรยากาศของชาวเมียนมาข้ามฝั่งมาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดนัดบริเวณด่านพระเจดีย์สามองค์อย่างคึกคัก
ซึ่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยอมรับว่ากระแสการอพยพของชาวเมียนมาครั้งนี้ส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
จึงอยากให้การท่องเที่ยวนั้นกลับมาคึกคักโดยเร็วค่ะ
ก็อยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวด่านเจดีสามองค์เหมือนเดิมค่ะ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงค่ะ
แล้วตอนนี้วันนี้เป็นวันศุกร์วันที่มีตลาดนัด
ประชาชนสองฝั่งก็อย่างที่เห็นนะคะก็มาจับจ่ายใช้สอยเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนสถานการณ์ล่าสุดบริเวณพื้นที่บ้านพระเจดีสามองค์
ประชาชนยังคงใช้ชีวิตตามปกติท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของทหารและตำรวจ
รวมทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอสังขลาบุรี
ที่ร่วมกันลาดตะเวนและตรวจตาตามช่องทางเข้าออกต่าง
โดยเช้านี้พบว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองสังขบุรีได้ติดป้ายประกาศงดให้บริการนักท่องเที่ยวข้ามฝั่งไปเที่ยวยัง
เมืองพญาตองซูประเทศเมียนมาอีกครั้ง
หลังได้เปิดด่านชั่วคราวตั้งแต่เมื่อช่วงวานนี้ครึ่งวันบ่าย
นะคะสร้างความผิดหวังให้กับนักท่องเที่ยวบางส่วนค่ะที่เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้าจึงทำ
เพียงหาซื้อของและเก็บภาพถ่ายบริเวณประตูทางเข้าออกด่านฝั่งไทยเป็นที่ระลึกเท่านั้นค่ะ
การเปิดด่านนั้นต้องรอคำสั่งจากผู้บัญชาการที่มีการประเมินสถานการณ์เป็นระยะค่ะ
แต่คาดว่าไม่น่าจะเกินบ่ายนี้อาจจะมีการเปิดด่านให้นักท่องเที่ยว
รวมถึงการขนถ่ายสินค้านั้นสามารถข้ามฝั่งได้ตามปกตินะคะ
และทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยเมียนมาค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ